การเดินทางไปของทีมบอลหญิงนะครับไปรับโบนัสก้อนโตในการที่จะ
ประสบการณ์ครั้งสำคัญในการเดินทางไปเที่ยวที่อังกฤษ
สามารถพาทีมไทยไปบอลโลกรอบสุดท้ายได้
ก็พานักกีฬาฟุตบอลหญิงนั้นเดินทางไปที่อังกฤษนะครับเมื่อวานเดินทางกันไป
ก็ออกเดินทางกันเที่ยงคืนห้าสิบห้านาทีใช้เวลากว่าสิบสองชั่วโมงนะครับ
ถึงกรุงลอนดอนในเวลาเจ็ดโมงสิบห้านาทีตามเวลาท้องถิ่นที่นั่น
การเดินทางในครั้งนี้ครับก็จะไปเที่ยวสถานที่สำคัญนะครับของอังกฤษ
เช่นชิงช้าสวรรค์ลอนดอนอายนะครับหอนาฬิกาบิ๊กเบ
รวมถึงชมเกมพรีเมอร์ลีกอังกฤษ
และมีโอกาสไปเยี่ยมชมนะครับศูนย์ฝึกของทีมจิ้งจอกสยามตลอดจนเข้าร่วม

ก่อนจะเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยในวันที่ แปด พฤษภาคม
ทั้งหมดครับก็ได้รับการสนับสนุนจากนายวิชัยศรีวัฒนประภา
เพื่อฉลองความสำเร็จให้กับทีมชาบาแก้วที่คว้าอันดับสี่ของรายการ
ที่ทำให้พวกหนูได้ไปเที่ยวอังกฤษครั้งนี้
ไปชมเลสเตอร์ ตั้งใจจะไปดูใครเป็น

น่าจะเป็นที่พิเศษสุดก็น่าจะเป็นแบบการที่เราได้ไปดูบอลพรีเมียร์ลีก
ที่เป็นที่เขาไฟฝันกัน
แล้วก็อยากน่าจะมีโอกาสได้ใกล้ชิดนักเตะที่ตัวเองชื่นชอบ
อย่างเจมมี่วาดี้อะไรอย่างนี้ที่แบบเป็นกองหน้าอะไรอย่างนี้เราก็ชื่นชอบเขา
ถ้ามีโอกาสก็อย่างน้อยถ้าได้ถ่ายรูป
มันก็น่าจะเป็นที่สุดของชีวิตอีกเรื่องหนึ่ง